สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสาครับ สวัสดีคุณชนะค่ะ
มากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่ กัด สะบัด ข่าวคู่ กัด สะบัดข่าว
เอาล่ะมาแล้วช่วงเวลาดีแบบนี้นะครับ
ห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณเจอกับเราสองคนนะครับ
ข่าวสารเยอะแยะมากมายฮะและแน่นอน
ข้อมูลจากคุณผู้ชมเราก็อยากจะได้อย่างเช่น
ส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกันในแต่ละข่าวที่เราเล่าไป
คุณผู้ชมบางคนอยู่ในพื้นที่ที่เราเล่าข่าว
อาจจะรู้มากกว่าเราก็ได้ใครจะไปรู้ก็ส่งไลน์มาคุยกันได้ตลอดทั้งรายการเลยค่ะ
ซึ่งวันนี้นะครับเรื่องราวข่าวสารของเรามันมีเยอะนะฮะ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
สุดสะพรึงครับเมื่อคุณครูไปปิดไฟที่โรงเรียนกลางดึก
แล้วก็เจอกับสิ่งลี้ลับ เขา ให้ บอกเลยขนลุกโซ่เพื่อน เฮี้ยน เร่ร้อน
เรื่องนี้ผัวเมียละเหี่ยใจอยู่เมียใหม่พาผัวทำร้ายเมียเก่า
เกิดอะไรขึ้นต้องติดตาม ที่จังหวัดนนทบุรีครับวัยรุ่น
เหิมเกลิมหนักใช้ปืนจี้และรุมทำร้าย
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้ คู่ กัด สะบัดข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว มาแล้วค่ะมาแล้ว มาเลยมาดูเรื่องราวข่าวสารเรื่องนี้กันหน่อยเป็นเรื่องสุดหลอนครับ ใครจะไปเชื่อตอนกลางค่ำกลางคืนมีคุณครูท่านหนึ่งเข้าไปที่โรงเรียนกะจะไปปิดไฟนักเรียนเปิดไฟทิ้งเอาไว้ อุ้ย
ก็ปิดปั๊บเจอสิ่งลี้ลับปุ๊บเลยครับ ไม่ยอมปิดไฟกัน เรื่องเฮี้ยนโรงเรียนหลอนนี่ หืม หืม ตาอะไร

คุณผู้ชม โอ้โห นี่นี่โผล่มาแล้ว

คุณครูเขาตกใจบอกอะไรอะอะไรอะ

แล้วก็ไม่มีเสียงตอบรับคุณครูบอกโอ้ยไม่อยู่แล้ววิ่งลงไปแล้ว
โอ้โหตกอกตกใจเลยคุณชิสา
แล้วคลิปนี้พอโพสต์ไปแล้วนะชาวเน็ตคอมเมนต์ใหญ่เลยคุณชนะ
บางคนก็บอกว่าเป็นตาแมวหรือเปล่าเออหรือบางคนก็บอกว่ามันน่าจะเป็นไฟแหละ
แต่ว่าอยู่ที่มุมกล้องไงมันก็เลยอาจจะเพี้ยนหน่อย
แต่ครูบางคนหรือนักเรียนบางคนมาคอมเมนต์ว่าคุณครูได้ประสบการณ์แล้วแหละ

การในการอยู่โรงเรียนยามค่ำคืน

เหมือนนักเรียนเข้าค่ายไงบางทีคุณครูก็แกล้งนักเรียนบ้าง

ยังไงก็แล้วแต่ยังไม่มีข้อสรุปเรื่องนี้นะ

เรื่องนี้กันบ้างนะครับเรื่องการขี่รถจักรยายนของพ่อหนุ่มคนนี้
โอ้โหมันซิกแซคเว้นไปเว้นมาแบบนี้เสี่ยงอุบัติเหตุสิคะ

นี่เล่นถีบรถใหญ่ของรถบรรทุกเลยนะคุณ

เห็นแบบนี้น่ะตกใจแทนนะเพราะว่าอะไรคะ
เราเตือนบ่อยนะว่ามอเตอร์ไซค์รถเล็กเนี่ย

มีแรงดูดใช่ไหมคะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ
แต่พ่อหนุ่มคนนี้ดูสิคะขับขี่มอเตอร์ไซค์ซ้ายขวาซิกแซคไปมา
โอ้โหยังกับขับผ่านผลสักพักหนึ่งเอาเท้าเนี่ยไปแตะที่ล้อรถบรรทุก
กะว่าจะเกาะไปด้วยอะ นั่นดิครับถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดขึ้นมาเป็นอุบัติเหตุเนี่ย
ไม่ใช่แค่ตัวเขาเองที่เดือดร้อนนะ คนอื่นเขาก็เดือดร้อนไปด้วยนะ ใช่
เพราะฉะนั้นเลยเอาคลิปนี้ออกมาให้ดูกันนะครับโอ้ฝากเตือนอย่าทำตามนะ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันอีกแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ

คุณผู้ชมยังส่งข้อความมาพูดคุยกับเราได้เหมือนเดิมนะ
ข้อความต่างนะเกี่ยวกับข่าวที่เราเล่าไป
โอ้โหมีทุกเรื่องอะเรื่องอุบัติเหตุ

เรื่องความเชื่อเรื่องที่รอการพิสูจน์มีมาเยอะแยะมากมาย

คือเรื่องของเรื่องนะฮะอยากให้ดูคลิปนี้กันหน่อย

จู่เจ้าของรถเก๋งหัวร้อนมาจากไหนไม่รู้

เชื่อไหมรอดปฏิหารครับ
โอ้โห ดูคลิปนี้ดิ น่ากลัวจริงครับ

ใช่ครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับขับมาเนี่ยเห็นไหม
จึ๊ก จึ๊ก จึ๊กสามจึ๊กอะ
โอ้โห มีดแทงเข้าไปเต็มเต็มอะนะคะ
ใช่ครับเป็นเหตุอุกอาจจริงครับ
เกิดขึ้นที่บริเวณแยกไฟแดงเก้ากิโลถนนสุขุมวิทย
ตะบนศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับนายเอกมลมาลีผลอายุยี่สิบห้าปี
พ่อหนุ่มคนนี้เป็นรายเดอร์กระโดดแทงไปตามภาพนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
ไปถามนายเอกมลก็เล่าว่าช่วงสามทุ่มตัวเขากำลังขับรถไปส่งอาหารให้กับลูกค้า
แต่ติดไฟแดงตรงทางสี่แยกตรงนี้
จู่รถเก๋งคันนี้
สีบอลเนี่ยไม่ทราบหมายเลขทะเบียนด้วยเพราะไม่ทันได้ดู
จอดอยู่ด้านหลังรถของเขาแล้วก็บีบแต่ใส่
ตัวเขาก็หันไปดูแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร
จู่เจ้าของรถเก่งคันนั้นลงจากรถแล้วก็ตามภาพเลยฮะ
จ้วงมีดแทงไม่ยั้งเลยครับ
ตัวเขาเองเอาจริงนะไม่ทันตั้งตัวหรอกครับ

ผู้ก่อเหตุแทงแล้วก็จากไป
ไม่บอกด้วยสาเหตุทำไมถึงทำอย่างนั้น
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นแบบนี้เราก็ตกใจนะคะ
แล้วก็เป็นห่วงว่าเขาได้รับบาดเจ็บอะไรไหมแต่คุณผู้ชมเชื่อ
ว่าคุณเอกมลเนี่ยนะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยคือรอยถลอกเท่านั้นเองนะแล้วอย่างนี้ถามว่าเป็นเพราะอะไรตัวคุณเอกมลเองเชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะบารมีหลวงพ่อพัฒน์ที่ปกป้องคุ้มภัยตัวเอง
ทำให้รอดมาได้เนี่ยก็เป็นความเชื่อของเขา

เอาแต่อย่างนี้ครับเรื่องของคดีความปล่อยกันไปไม่ได้นะ
ล่าสุดนะครับช่วงเวลาประมาณสักสิบโมงครึ่งของวันที่สามกุมภาพันธ์
นายเอกมลนะครับเข้าไปให้ปากคำแล้วก็รวบรวมหลักฐานกับทางเจ้าหน้าที่
เพื่อจะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสภศรีราชาเนี่ยเป็นฝ่ายที่ต้องดำเนินคดีเรื่องนี้ต่อไป
แล้วก็เร่งรีบติดตามตัวคนร้ายมาลงโทษโดยเร็ว
เพราะว่าก่อเหตุแบบนี้มันอุกอาจนะคุณชิสา
โอ้โหแล้วเป็นใครก็ไม่รู้นะคะอยู่ดีมาแทงกันแบบนี้
คุณผู้ชมดูรอยแผลสิแปลกเหมือนกันเนอะ
มันเป็นรอยเหมือนรอยเล็บขวนแค่นั้นเอง
อาจจะแทงไม่โดนแต่ภาพที่เราเห็นมันมุมไกล
ลักษณะอาจจะแทงไปมั่วซั่ว

ส่วนเรื่องนี้ก็ปวดหัวเหลือเกิน
เป็นเรื่องราวของเมียเก่าเมียใหม่แล้วก็ผัว
เราสามคนเนี่ยมีเรื่องทะเลาะวิวาดกันเป็นเรื่องเป็นราว
สาเหตุเพราะอะไรไปดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
เอามีดมา อย่านะ
กลับบ้าน

เอาเลยเอาเลยสังเกตในคลิปนะคุณผู้ชม
ผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยคือพระเอกของเรื่อง คือยังไง
เป็นสามีสามีเก่า
เออส่วนผู้หญิงเสื้อสีขาวกางเกงขายาวเนี่ยนะคะที่เห็นอยู่ด้านซ้ายเนี่ยนะ

ค่ะแล้วก็ที่เห็นอยู่ที่เหลือก็เป็นญาติพี่น้องของฝั่งภรรยาเก่าหรือเมียเก่านั่นแหละ
คลิปนี้เมียเก่าแหละเป็นคนโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
แล้วก็ระบุว่าเกิดขึ้นที่ชุมชนซอยสิบห้าถนนราชบำรุงตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยองเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้เอง

เหตุการณ์มันก็คือว่าฝ่ายสามีเนี่ยไม่อยากจะส่งเสียค่าเลี้ยงดูบุตร ห้าพัน บาท

ทำยังไงอะไม่อยากจะจ่ายไปหาเรื่องเลยไหม

ก็คือพากันไปทั้งเมียใหม่กับผัวเนี่ยนะคะไปหาเมียเก่าแล้วก็ไปทะเลาะกันแบบนี้คุณผู้ชม
เห็นเขาบอกว่าอาวุธที่ติดมือมานี่น่ากลัวมาก
เห็นบอกว่าเมียใหม่เนี่ยเอามีดสปาต้าให้ผัวเนี่ยนะฮะไปฟันเมียเก่า

สากกระเบือนี่แหละค่ะ นั่นไงเอาสากกระเบือไปสู้กระดาบ
มันจะสู้กันได้ยังไง ไม่ได้
คือฝ่ายเมียเก่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดจะสู้ไงเขาก็เลยไม่ได้มีอาวุธอะไรไปนะคะ
แต่พอเมียใหม่กับสามีเนี่ยนะเดินมาถึงปรีเข้ามาก็มาทำร้ายเลยอะค่ะ
คือทั้งกระโดดทั้งถีบง้างมือจะฟันนะคะ
ก็เลยวิ่งหลบเหมือนกันบางคนเนี่ยก็คือไปช่วย
อย่างน้องชายของเมียเก่าเนี่ย
แต่อยู่ดีโดนต่อยอะน้องชายก็หลบไม่ทันก็วุ่นวายกันแบบนี้
คือตัวเมียเก่าเองเขาก็ต้องไปช่วยน้องชายเขา
ก็ถูกไงแล้วสุดท้ายนะเอาสากกระเบือนี่ฟาดเมียใหม่ไปสองที
มีคำถามด้วยไม่ผิดใช่ไหมที่ทำไปแบบนี้
เอาแต่ยังไงซะเรื่องราวมันเกิดขึ้นแล้ว
เหตุการณ์ความรุนแรงมันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายนะ
เดี๋ยวมาดูนะว่ายังไงใครผิดแบบไหนอะไรบ้าง
แต่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปสอบถามนางสาว
นารีรัฐหอมชื่นอายุยี่สิบเก้าปีคนนี้เจ้าของโพสต์เธอเป็นใคร

นี่แหละครับ สากนี่แหละที่ใช้ฟาดไป

ไม่ต้องการส่งเสียเงินค่าเลี้ยงดูบุตรตามคำสั่งสาร

ที่จะต้องจ่ายเงินเลี้ยงดูลูกสาววัยแปดขวบเดือนละ ห้าพัน บาท
ก็เลยพาเมียใหม่มาก่อเหตุในครั้งนี้

ทีนี้เขายังบอกอีกนะว่าพอเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสทำร้ายร่างกายแบบนี้แล้ว
เธอก็รีบไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองระยองไง
คือตอนแรกกะไว้ว่าลงบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐาน

แต่ฝ่ายสามีก็แจ้งความกลับเหมือนกัน
แถมมีการข่มขู่จะทำร้ายด้วย

ถ้าอย่างนั้นแล้วต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

โอ้โหคือเรื่องของเรื่องอย่างที่คุณชิสาบอก
น้องกำลังจะไปทำงานก็คือไปหาปู
สามีอยู่มาแล้วก็ตรงเข้าไปต่อยน้องชาย

ก็เลยคว้าสากกระเบือเข้าไปช่วยน้องชาย

ตามในคลิปนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ

ตุการณ์หน่อยฮะ ทางผู้หญิงถือสปาต้าลงมาก่อน แล้วทีนี้พอสามีเขาอะไปต่อยน้องชายหนูอะเขาหันหลังตามคลิปอะค่ะ หนูก็เลยเข้าไปตีผู้ชายก่อนสองสามที

ใช้สากอันนี้ค่ะตีเขาช่วยน้องชาย

พอเสร็จแล้วผู้หญิงอะค่ะ

แล้วก็ทีแรกเขาคงจะง้างมือฟัน

แล้วเขาก็วิ่งมาจะฟันแม่หนู

ต้องการให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะว่าเขาข่มขู่ไว้ด้วยอาฆาตอะค่ะ
โอ้โหนี่ไง คือมันมีขู่อาฆาตตรงนี้แหละ อาฆาตเลย
คนเคยรักกันน่ะทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
แต่ทางคุณตำรวจเองก็บอกว่า
จริงเรื่องนี้ทั้งฝ่ายเมียเก่ากับผัว
เนี่ยนะเคยมาแจ้งความกับทั้งคู่
ก็ฝ่ายชายเนี่ยเขาแจ้งความว่าเขาถูกทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
ทางตำรวจก็คงจะต้องตามกันต่อไปทั้งสองคนก็คงต้องให้ความเป็นธรรมกันด้วย
ส่วนฝ่ายคุณนาริรัตน์เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่ขอพูดถึงคดีนี้มาก
เดี๋ยวมันจะแบบเสียรูปคดีให้ทางตำรวจเขาดำเนินการดีกว่า
เขาก็ไม่ได้บอกอะไรมากนะรวมไปถึงทางสามีคือเอาจริงเราติดต่อทางสามีเก่าเขาได้แหละ
แต่เขาไม่ขอให้ข้อมูลอะไรมากมายนัก
คุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปนะครับเกิดขึ้นเพราะว่าตัวลูกเนี่ยหลอนยา
แม่กลัวมากเลยครับเพราะว่าเล่นถือมีดเนี่ยนะครับ
เดินวนไปรอบบ้านต้องพึ่งพาคุณตำรวจมาช่วยเจรจาครับ
ตามความจริงวะกฎหมายมันบอกวะ คอยอารวาสกันวะวะบัวแต่พระเจ้าสิขอมา อาวุธปืนพระเจ้าพก
เดี๋ยวเดี๋ยว

ไป

ถอยออก เฮ้ยนี่นะ ถอยออกลูกถอยออก พวกเดียวกันพวกเดียวกัน โอ้ยคุณพบคนอะไร เนี่ยเนี่ยเนี่ยบ้านเนี่ยเนี่ย แม่เองแม่เองลูกแม่จะฆ่าตัวเอง ออกมึงถือมีดที่โลกเมื่อกี้เนี่ย
เอามีดลงลูก

อ่า
เอาจากที่ดูคลิปตอนแรกดูคลุ้มคลั่งแต่ยังมีอาการหัวหมอ

บอกคุ้มคลั่งก็จริงนะแต่คลุ้มคลั่งอยู่ในเขตบ้านตัวเอง
ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนี่เห็นไหม
ตอนที่เขาเจรจากับตำรวจบอกว่าอยู่ในเขตของคอยเขตของคอยเนี่ย
อยู่ในเขตของผมผมไม่ได้ไประรานพื้นที่อื่น
นบอแมนบอเขตของใครเนี่ยพวกคุณถ้าเข้ามาผิดกฎหมายเด้
แบบนั้นเลยแต่เรื่องของเรื่องสุดท้ายไปหนีในรถ
เพราะว่าตำรวจเขาบอกว่าคุณคุณทำผิดแน่ๆเพราะออกอารวาสแบบนี้
ตัวแม่เขาอะเป็นอันตราย อะทางตำรวจสภ.ค่ะ เวรุวันนะครับ
พยายามล้อมจับนายอานนท์อึ่งพวงอายุสามสิบเก้าปี
ที่บ้านโนนแต้หมู่สิบตำบลสำรานอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
แน่นอนล่ะฮะเขาก็ไม่ยอมให้จับง่ายไปหลบอยู่ในรถแบบนั้นนะคุณชิสา
ทีนี้ผู้เป็นแม่คือนางบุญช่วยอึ่งพวงก็พยายาม
ขอร้องลูกนะคะบอกว่าให้ออกมาแล้วก็อย่าทำร้ายตัวเอง
แต่กล่อมยังไงก็ไม่เป็นผล สุดท้ายไปเรียกลูกสาวกับลูกชายของนายอานนท์มาเกลี้ยกล่อมพ่อ
สุดท้ายนายอานนท์ถึงยอมคุณชนะแล้วก็ออกมาจากรถนะคะ
บอกกับตำรวจด้วยว่าจะไม่ยอมไปกับตำรวจ
แต่จะให้ลูกนี่แหละเป็นคนพาไปบำบัด
ตำรวจก็เลยอะตามนั้นถอนกำลังกลับไป
แล้วก็ให้ครอบครัวให้ลูกให้เต้านี่แหละพานายอานนท์ไปบำบัดรักษาอาการหน่อย
คือนางบุญช่วยคุณแม่นะคุณแม่นะฮะบอกว่าเห็นลูกชายเนี่ยมีอาการผิดปกติ
เอาดาบออกมารับคมเล่น ก็เลยเตือนลูกชายลูกเอ้ยอย่าออกมาเล่นเลยลูกเอ
โตแล้วขนาดนี้อย่ามาเล่นอะไรแบบนี้ ลูกสวนกลับอย่างไว
บอกไม่ต้องมายุ่งโอ้โหเท่านั้นแหละครับตัวเธอก็เป็นห่วง
เรื่องของความปลอดภัยของครอบครัวเพราะในบ้านมีหลานอีกสองอะ
กลัวว่าลูกชายจะหลอนและทำร้าย
แล้วก่อนหน้านี้เคยพาไปบำบัดเรื่องของยาเสพติดมาแล้วสองครั้ง

เพราะฉะนั้นนะครับถ้าพาไปบำบัดรอบนี้
ขอแล้วกันอดทนหน่อยบำบัดให้เด็ดขาดให้ หายขาด ให้มัน
หายขาดไปเลยนะคะเพราะว่ายาเสพติดถ้ามันเป็นทำลายสมอง
แล้วมันอาจจะไปเลยก็ได้จริงแต่ใช้เวลานะคุณผู้ชม
ดูอีกเรื่องหนึ่งดีกว่าสองวัยรุ่นเหิมเกลิมจริงค่ะเอา
เอาปืนเนี่ยนะคะไปจี้คอผู้ชาย ใครก็ไม่รู้อยู่ทั่วไปตามพื้นที่ต่าง
กลางวันแสกก็ยังกล้าทำมาค่ะ
โอ้ โอ้ยนึกว่าอันธพาลที่ไหน นั่นสิครับ
เหมือนในหนังในละครเลยคุณผู้ชมดูสิเอามีดไปจี้คอเขาอะ
เขาอยู่ของเขาดีอะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สงบเงียบไม่ได้หรอกค่ะ
ก็เลยมาโพสต์เอาไว้พร้อมกับระบุข้อความไว้ด้วยว่า
ปืนจี้คอกันง่ายแบบนี้เลย
ห้าวจังวัยรุ่นเจ้าหน้าที่ไล่กล้องในซอยเอาตัวมารับโทษตามกฎหมายด้วย
อันตรายเขาโพสต์ไว้นะคะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสักเที่ยงครึ่งวันที่สองกุมภาภายในซอยงามวงวานยี่สิบห้าที่นนทบุรีค่ะ
อ้าวจุดที่สองวัยรุ่นห้าวก่อเหตุเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นที่จอดรถจักรยานยนต์ข้างร้านสะดวกซื้อ
ย่านชุมชนเลยนะคนก็เดินผ่านไปผ่านมานี่ตรงเนี้ย
คุณดูสิครับคนเต็มไปหมดยังกล้าทำครับ
นางสาวลินะฮะนามสมมุตินะผู้หญิงที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้บอกว่า
เห็นพฤติกรรมกลางของสองวัยรุ่นก่อเหตุแบบนี้ไม่แคร์สายตาใครเลย
เอาปืนมาจี้ท้ายทอยผู้ชายคนนั้น แล้วก็รุมทำร้ายเขาอีก
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยคุณตินะครับลงพื้นที่ไปพูดคุยเลยฮะ
แล้วอย่างนี้ช่วงเวลาที่กำลังจะทำร้ายผู้ชายที่เคาะร้ายคนนั้นเนี่ย
ตัวผู้หญิงที่ถ่ายคลิปตะโกนออกไปด้วยนะบอกว่าอย่าทำอย่าทำ
เพราะสงสารคนที่โดนทำร้ายผู้ตะโกนไปเผื่อคนร้ายผู้ก่อเหตุ
เขาจะเกรงกลัวบ้าง ไม่กลัวหรอกครับทำร้ายร่างกายมีเตะมีต่อยแถม
แล้วก็เดินหนีจากไปแต่อย่างนี้เหมือนกับว่าคนก่อเหตุ
เขาได้ของบางสิ่งบางอย่างจากผู้บาดเจ็บด้วยนะคุณชิสานะ
เออเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเขาก็ได้ของไปถูกไหมอืม
ทีนี้ภาพวงจรปิดเนี่ยนะคะภาพวงจรปิดเนี่ย
ก็ได้บันทึกเหตุการณ์เอาไว้เนี่ยคุณผู้ชมลอง
นี่ช่วงที่ก่อเหตุพอก่อเหตุเสร็จทำไง
ไม่ได้วิ่งหนีไปไหนเดินออกมาอย่างใจเย็น
ทะลุซอยงามวงวานยี่สิบสามเนี่ยค่ะ
แล้วสักพักเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีผู้ชายขี่รถมอเตอร์ไซค์
สีเทาเนี่ยมารับตัววัยรุ่นสองคนนี้ออกจากพื้นที่ไปเลย
ไม่แน่ใจพวกเดียวกันหรือเปล่านะ แต่
ผู้ชายคนที่ถูกทำร้ายเขายังไม่ได้แจ้งความนะ
แต่ก็ต้องฝากเอาไว้ทางตำรวจสภรัฐนาธิเบส ค่ะ
ท่านรับเรื่องแจ้งความนี้เอาไว้แล้วนะครับ ใช่ค่ะ
ก็ต้องส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาคอยสอดส่องแล้วก็ดูแลกันหน่อยแล้วกันเนอะ
อันนี้ชื่นชมคุณผู้หญิงที่ถ่ายคลิปแล้วก็กล้าตะโกนบอกอย่างนั้นนะ
มาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าขับรถบนท้องถนนนะครับ
มีเหตุการณ์ที่แหมไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่ก็เกิดขึ้นแล้วนะฮะ
ตามคลิปที่เห็นก็คือวีรกรรมสุดกลางของรถกู้ชีพ
แสดงพฤติกรรมที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ดูสิครับว่าเขาทำยังไงฮะ
มาจี้ตู่ตลอดไม่รู้เป็นอะไรนะคะ แล้วก็ปาดเข้าปาด เนี่ยค่ะ เหมือนเมายาบ้าครับ นะครับ
พี่เป็นอะไร

ผมทำอะไรผิดพี่บอกพี่ผมดิ

พี่แล้วพี่มาจี้ตูดผมทำไมวะพี่ก็ไปสิ ไปเจอสอนอประเวศดีกว่าพี่อย่างเงี้ยไปไปสอนอประเวศต่ออะมีปัญหาเราเจอที่สอนอพี่
เรื่องหัวร้อนบนท้องถนนเนี่ยเราก็เคยอ่านข่าวแล้วเราก็เคยเห็นนะ

แต่เนี่ยเป็นรถกู้ชีพอะครับ
แล้วมาขับรถลักษณะแบบนี้
สังคมมันเลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร
เพราะรถกู้ชีพเราก็รู้อยู่แล้วเขามีหน้าที่ทำอะไรถูกไหม
เออก็ช่วยเหลือคนบาดเจ็บนะคะ
ก็ต้องมีสมาธิมีจิตใจที่แบบเข้มแข็งแล้วก็ไม่รีบร้อนแบบนี้นะ
ลักษณะคือไปขับจี้รถคือจี้ตามตูดรถคันนี้

แล้วยังไงต่อรู้ไหมเหมือนพูดอะไรบางอย่าง
เหมือนข่มขู่ว่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู

เหมือนดูว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า

เนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นนั้นรถตู้หน่วยกู้ชีพพิรุณเนี่ย
เขาขับรถไล่บี้รถเก๋ง
ก็ปาดไปปาดมาใช่ไหมคุณชนะ

สุดท้ายเนี่ยคือก็ขับแบบก่อกวนกันไปตลอดทางอะค่ะ

แต่ดูแล้วฝ่ายกู้ชีพเขาก็ไม่ได้เกรงกลัวเลยนะ

เอางี้ละกันกู้ชีพขับรถดีเนี่ยเขาก็มีเยอะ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

แล้วอะค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนเนี้ย เนี่ยครับ พี่ดูดิครับ
หน้าปาดหลัง แทนที่จะช่วยประชาชนครับเนี่ยครับ
เป็นอะไรก็ไม่ทราบ มุ่งหน้าไปถนนพัฒนา เหมือนคนบ้าเลยครับพี่ ขับรถอันตรายมากเลยครับ ปาดซ้ายปาดขวาตลอดเลยครับ ครับจากเหตุการณ์แรกจนถึงเหตุการณ์เมื่อสักครู่
ค่ะ เออ สองสามครั้งได้ครับ ล่าสุดนะครับหัวหน้าศูนย์กู้ชีพพิรุณนะครับ
ต้นสังกัดของหน่วยกู้ชีพในคลิปนั่นแหละได้รับทราบเรื่องราวแล้วนะครับ
พร้อมกับทำหนังสือออกมาขอโทษเจ้าของคลิปและทำการตักเตือนลงโทษพนักงานขับรถ
และพนักงานผู้ช่วยที่อยู่ในเหตุการณ์นั่นแหละบอกว่าสร้างพฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสมนะครับ
แล้วก็สั่งให้พักงานเป็นเวลาเจ็ดวันและฆาตโทษไม่ให้ทำพฤติกรรมแบบนี้อีกนะครับ
อะก็พักก่อนแล้วกันถ้ากายไม่พร้อมใจไม่พร้อมก็ไปพักผ่อนให้มันสบายใจ
ให้ดูเนี่ยบอกไว้ก่อนนะพี่กู้ภัยดีเขาก็มีเยอะนะ
ทำงานทุ่มเทกันเต็มที่ อย่างเช่นเหตุการณ์นี้นะ
ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมก็คือเป็นพี่อาสาที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์
เขาขี่นำทางเพื่อเปิดทางให้กับรถกู้ภัยใช่ไหมคะ
ก็ขับขี่ไปอยู่ดีเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ

เฉียดไปนิดเดียวอะค่ะ เอาจริงนะสัญญาณก็ดัง
คนที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เขาก็โบกไม้โบกมือแล้วนะ
ให้สัญญาแล้วว่าให้หยุดรถให้ชะลอก่อน
แต่รถคันนี้ก็ยังโผล่ออกมาคือมันน่ากลัวจริง
เกิดเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้นมาได้อีกนะ
ถ้าเกิดว่ารถมอเตอร์ไซคันนี้เขาเบี่ยงออกไม่ทันนะครับ
ใช่ค่ะหรือถ้ามาไว้แล้วมันฉลับล้ม
ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุไปอีกอะดูสิจังหวะนี้โอ้โห น่าเห็นใจนะคุณชิสา ค่ะขอบคุณคลิป

เราก็ต้องทำตามกฎอย่าฝ่าฝืน
เพราะถ้าฝ่าฝืนก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ค่ะ
โหเห็นแล้วก็ตกอกตกใจหายใจแทบไม่ทันคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมว่ารถกระบะดำเนี่ยมา
แล้วไม่ได้สนใจทางกั้นรถไฟเลยฉันจะไปฉันก็ลุยอย่างเดียว
แล้วยังไงคุณผู้ชมก็ไปปะไปจ๊ะเอกับรถไฟที่กำลังข้าม
กำลังขับมานี่ไงคะ แล้วชนฝั่งคนขับเต็มเต็มคุณคิดดู ครับ
อืม มันน่ากลัวมากมากเลยแต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปีสองพันสิบเก้า
โอ้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนานแล้ว แต่อย่างนี้เอามาฝากเตือนกันอีกรอบหนึ่ง ใช่ค่ะ
ว่าปัจจุบันก็ยังเห็นอยู่อะ เนี่ยบางทีไม่ได้สังเกตล่ะ
หรือบางทีรีบแหละกะว่าจะฉวยโอกาสช่วงเวลาสั้นแต่มันไม่ได้นะคะ
เพราะฉะนั้นมันไม่คุ้มนะครับเอาชีวิตไปเสี่ยงกับช่วงเวลาแค่แวบเดียวนะฮะ
ผู้ชมนะครับที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการ
รวมไปถึงทุกข้อความที่ส่งมาทางช่องทางไลน์

ถูกต้องแล้วแล้วเราก็ยังมีสิ่งดีฝากคุณผู้ชมปิดท้ายด้วย
ท้ายนะครับบอกว่าหมาเนี่ยนะ
เวลามันยิ้มเคลิ้มหน้าตามันเป็นยังไงอยากรู้ไหม

เดี๋ยวได้ดูกันนะครับแล้วก็ติดตามด้วยรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐ
หมดเวลาของเราสองคนต้องลาไปแล้วสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ
โอ้โห
โอ้โฮ
โอ้โฮ
โอ้โฮ